เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่แม่ก็ กำลังคิดอยู่ว่ามันไม่น่าจะเกิด
มันกลัวว่าจะเกิดกับเราปรากฏว่าเกิดขึ้นจริงค่ะ
คือผู้ชายคนนี้เขาขี่มอเตอร์ไซค์ตามรถที่บรรทุกป้ายหาเสียง
แล้วเขาดูข่าวเยอะเพราะว่าเขาบอกเขาก็เคยดูข่าวว่าของที่มันอยู่ท้ายกระบะ
บางทีมันปลิวมาโดนอะ เขาขับไปเขาก็คิดไปนะ เออ เราต้องระวังนะเราต้องระวังนะ โอ้โห โดน เลย
ปรากฏว่าขณะที่คิดแบบนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นจริงๆคุณณัฐพงษ์เมื่อ วาน นี้ตอนเย็นๆนี่ไง นั่น น่ะหน้ามาแล้วมาแล้
โอ้โห พบปะประชาชนถึงถนนเลยค่ะ นะคะ คุณจักรินโลหิตานนท์ค่ะ ครับ
ขี่รถไปทำงานขี่ตามรถบรรทุกป้ายหาเสียง
ขี่ไปก็นึกถึงข่าวสองวันก่อนไปแผ่นยิบซ่ำปลิวใส่รถที่ขับตามหลัง
นะคะก็ขี่ไปด้วยความระมัดระวังพยายามจะแซงไปแหละนะคะ
แต่ว่านะคะปรากฏว่ารถบรรทุกป้ายเนี่ยก็เร่งเครื่องพอเร่งปุ๊บโอ้โหป้ายมันก็ปลิวลงมา
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนั่นแหละค่ะเฉียดเข้าไปนิดเดียวนะคะ
ก็รอดบุดหวิดแต่รู้สึกไม่ปลอดภัยนะคะก็เลยเอาคลิปนี้ค่ะมาโพสต์นะคะ
โพสต์เพื่อที่จะย้ำเตือนคนที่บรรทุกของท้ายรถ
ต้องมัดเชือกหรือผูกหรือบรรทุกด้วยความแน่นหนานะคะ
คนขับตามมานี่อันตรายมากจริง มอเตอร์ไซคันนั้นเกือบไปนะ
โอ้โหคือโดนใครก็มีล้มมีบาดเจ็บล่ะค่ะ
ฝากอีกอย่างนอกจากขนป้ายแล้ว เดี๋ยวใกล้แล้ว
ไอ้ทางแยกทางร่วมปากซอยเนี่ยติดอย่าให้บดบังทัศนวิสัยในการขับขี่นะครับ